มาดูเรื่องนี้นะฮะก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องเตือนภัยกันหน่อย
เกี่ยวกับการไว้ใจคนนะฮะแต่เราก็คิดว่าเขามาช่วยเหลือ
แต่ปรากฏว่าถูกลวนลามนะครับ
วันนี้ผู้หญิงสาวที่ปรากฏในคลิปไลฟ์สด
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นตอนแรกทำทีทำท่าเหมือนจะช่วยเหลือเธอนะครับ
ปรากฏว่าเป็นลักษณะการลวนลามเธอซะงั้น
ผู้หญิงคนนี้ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพนเรือจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้โพสต์ระบุว่าถูกคมขู่ให้ลบคลิปดังกล่าวทิ้งด้วยนะฮะ
คือต้นเรื่องของเรื่องนี้นะครับมาจากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าเมแดกได้โพสต์ภาพที่แคปมาจากเฟซบุ๊คของผู้หญิงรายหนึ่ง
เป็นภาพเหตุการณ์ในการไลฟ์สดที่ผู้หญิงรายนี้ถูกกลุ่มชายชะกันนะฮะ
ล้อมหน้าล้อมหลังนะครับลวนลามในวงเล่า
แล้วก็มีการระบุพิกัดระบุสถานที่ว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองเรือ
จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยที่ทุกคนที่เข้าไปติดตามเรื่องราวก็จะ
ก็จะรู้เรื่องราวตรงที่ว่าเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงคนนี้
คือเดินทางมาจากจังหวัดเลยมาที่ขอนแก่น
จากนั้นนะครับก็รอคนที่จะมารับที่บขศตามนัด
แต่ปรากฏว่าไม่มีคนมารับที่บขศ.
และกลุ่มผู้ชายคนนี้แสดงตัวว่าเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วย
ถ้าอยากกลับเลยเดี๋ยวจะช่วยนะครับ
อาจจะขึ้นรถโดยสารหรือจะรอเป็นเพื่อนก็ตาม
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ช่วยอย่างที่คิดไว้
กลายเป็นว่าถูกลวนลามนะครับ
เรื่องต้นมีข้อมูลออกมาว่าสาวที่ไลฟ์คนนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวท
เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลนะครับก็ต้องกินยาอยู่ตลอดเวลา
และขณะที่หญิงสาวคนดังกล่าวเดินทางมาจังหวัดเลย
จะมาหาเพื่อนที่เดินทางมาจากจังหวัดเลยนะฮะจะมาหาเพื่อนที่ขอนแก่น
แต่ปรากฏอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าคนที่นัดมารับเนี่ยไม่มานะครับ
แล้วก็ต่อมามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ที่ก็รู้จักกัน
มาเจอเธอที่บขศพอดีก็เลยชวนผู้หญิงคนนี้ไปกินเหล้าด้วย
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอหนองเรือ
แล้วก็ด้วยความที่เธอก็รู้จักกับกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เหมือนกัน
ก็เลยยอมไปที่รีสอร์ทด้วยนะครับ
แต่พอไปถึงไม่ใช่แค่กินเหล้าอย่างเดียวให้คุณ
พอเล่าเข้าปากมีอาการเมาก็มีการลวนลามฝ่ายหญิงนะครับ
ยมันเพี้ยนลูกสิเป็นไหมห่วย บ่สนใจหรือมาบ้างคนนี้ว่าต้อง โอ้ย ตีตายเนาะ ทางมาเพื่อนมันตอนนี้ เอาอย่าทำอะไร
เพื่อนมิ้วเด้อว่าซั่น อย่า ดูดู
ไปอยู่นั่นเด้อ บอกให้เกียรติผู้หญิงเลย โอ้ยคือมีแต่ผู้ชายแท้ ทุกคนใครช่วยหน่อยช่วยได้หน่อย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นี่แหละฮะคนที่ดูในโซเชียลก็บอกโอ้โห

แต่ตอนหลังทำไมเผยธาตุแท้ออกมาแบบนี้
ลวนลามฝ่ายหญิงออกมาแบบนี้นะครับ

ตอนนี้มีคนโทรมาขู่ให้เธอลบโพสต์ดังกล่าวทิ้ง

ว่าควรจะลบหรือไม่ลบโพสต์นี้ดี
เรื่องราวลึกมันเป็นยังไงกันแน่

ก็มีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
อย่าเพิ่งลบสิ่งที่โพสต์เด็ดขาด
เพราะสิ่งที่โพสต์มันอาจจะเป็นหลักฐานที่สำคัญ
ในการที่จะเอาผิดกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เผยท่าแท้กลายเป็นคนที่มาลวนลามหญิงสาวนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ในไลฟ์มันเกิดขึ้น
ช่วงประมาณห้าทุ่มของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ขณะนี้เพื่อนของเธอมีคนมาช่วยเหลือแล้ว
เพื่อนของเธอหมายถึงว่าฝ่ายหญิงที่ถูกลวนลาม
ก็มีคนมาช่วยเหลือแล้วมาช่วยเหลือให้อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
จริงแล้วก็รออยู่ตรงบขศนาหมายถึงผู้หญิงที่ถูกลวนลามเนี่ยนะ
จนมีกลุ่มชายที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ
บอกว่าสงสารนะอยากจะอาสาช่วยเหลือ
โดยบอกกับผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปพักที่บ้านของฝ่ายผู้ชาย
เดี๋ยวมาพักที่บ้านพวกเราก่อนและเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยถึงจะส่งขึ้นรถนะครับ
ทีนี้ ตัวฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหายก็ตัดสินใจในการที่จะนั่งรถไปกับกลุ่มผู้ชายด้วย
เพราะคิดว่าจะได้รับการช่วยเหลือจริง
ปรากฏว่าอยู่ไปโผล่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอหนองเรือ
ซึ่งมีการตั้งวงกินเหล้ากันอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
แล้วก็ตัวของคุณเมแดคที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
เพื่อนของเธอที่เป็นผู้เสียหายคือตอนไลฟ์สดไปด้วย
แล้วก็เห็นมีผู้ชายเข้ามาลวนลามทั้งหอมแก้มทั้งล้วงหน้าอก
ซึ่งก็มีหลายคนเห็นนะครับ
ก็เลยมีการพูดคุยกันกับเพื่อนนะครับ
ในไลฟ์สดของผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้
ว่าพวกเราจะช่วยกันยังไงดี
นอกจากจะหาทางช่วยแล้วก็ต้องประจานในกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้พอตัวของผู้เสียหายรอดปลอดภัยมาแล้ว